ดูแล้วคุณช่วยกันดูหน่อยว่าคุณยังจำมันได้หรือเปล่า
เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรี ใหญ่ๆและไมตรี แต่จู่ๆเราสองคนก็ห่างหายห่าง คุณ เรียกการละเล่นนี้ว่าอะไรนะ? เฮ้ย
คือผมจำชื่อไม่ได้แต่เคยเล่น
ถ้าจำไม่ผิดดิฉันเรียกโอลานเรียกชื่อ

ลูกปิงปองสีส้มสีขาวอะ

ไอ้ตอนปลาเนี่ยไม่รู้เลยนะ
ว่าโกรธแค้นอะไรกันมา
คือเดี๋ยวนั้นนี่เราเล่นกันหรือจะจริงจังอะไรขนาดนั้น

เหมือนจะเป็นลูกเทนนิสนะคะ มันใหญ่ โอ้

ไม่ต้องรุนแรงถึงขั้นแบบว่าเอา

ไม่ต้องเอาขนาดนั้นเอาแค่สนุกสนาน

นิ้วช้ำกลับบ้านเลยนะ

โอ้โหอย่างนี้มันแรงกว่าถูกไหม ใช่อย่างนี้
มันทั้งนิ้วเลยอะส่งแรงไป ถูกไหม นี่เหรอป้า ได้เดี๋ยว เพื่อนดิฉันทั้งทำอย่างเงี้ย มาเอาหัวมา หันมาดิเอา คุณเนี่ย อ่าอันนี้ก็ง้างเต็มที่เหมือนกัน ไม่เอา เดี๋ยวนะเด็กยุคใหม่นี่เขาเล่นกันอย่างงี้ไหมคะ เออแต่ว่ามันก็เป็นกี
เห็นเอามาให้ดูกันแต่ว่าไม่ได้แบบเอาจริงก็ไม่ต้องไปทำตาม
หรอกเพราะมันเจ็บอันนี้เขาเด็กกลุ่มเด็กผู้ชายเขาเล่นกันจำได้ตอนเด็กเป็นห้อเลือดเป็นแบบลูกปิงปองอย่างนี้เลยนะอันตราย